เหตุการณ์ระทึกที่พัทธลุงหน่อยคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปีเกิดคลั่งแล้วก็ทำร้ายพ่อตานะคะ
ทำร้ายพ่อตาแล้วก็จับลูกเลี้ยงอายุเจ็ดขวบเป็นตัวประกัน
นี่เป็นการต่อรองเพื่อที่จะขอเจอกับภรรยาของเขาค่ะ
โมงเช้าค่ะที่ผ่านมานี่เองนะคะ
กระจายกำลังกันตามหาตัวนายธรรมนูลร่วงรามหรือในแชมป์
อายุ สามสิบแปด ปีนะคะเพราะว่าไปทำร้ายพ่อตา
เสร็จแล้วจับเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบค่ะซึ่งเป็นลูกเลี้ยง
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ในบูบากาศซึ่งเป็นพ่อตาเนี่ยนะคะ
บอกว่าในแชมป์ผู้ก่อเหตุเนี่ย
คบหากับลูกสาวของเขามาร่วมปีแล้วค่ะ
ก็ไปอยู่กันที่บ้านของฝ่ายชายที่อำเภอศรีนครินทร์
แต่เดือนที่แล้วลูกย้ายกลับมาที่บ้าน
เพราะว่าผู้ชายไม่ทำงานแล้วติดยาเสพติด
แล้วเวลาเสพยาก็หลอนอารวาสทำร้ายร่างกาย
นายแชมป์ก็ตามมาง้อแต่ลูกสาวไม่ยอมคืนดีนะคะ
จนกระทั่งตามมาที่บ้านมาอารวาสทำลายข้าวของตัดสายไฟเมื่อคืนวันศุกร์ค่ะ
คืนวันเสาร์ก็กลับมาอีกลูกสาวก็ไม่อยากเจอ
เมื่อเช้าย้อนกลับมาอีกค่ะ
พอไม่เจอภรรยาก็เอาเชือกไนลอนมัดคอพ่อตาเอามีดจี้เอว
อีกมือนึงก็ถือปืนขู่จนเกิดการแบบปลุกปล้ำยื้อแย่งกันชุลมุนนะคะ
พ่อตาได้รับบาดเจ็บนายธรรมนูลเห็นท่าไม่ดี
ก็พาตัวลูกเลี้ยงขึ้นรถหนีไปแล้วก็ติดต่อผ่านทางญาติมาบอกว่า
ให้เอาตัวแฟนแฟนเนี่ยมาแลกกับลูกค่ะ เขาเป็นเพื่อนกับลูกเรา อ๋อจ้ะถึงนี่ เขาอยู่ที่บ้านใช่ไหมตอนเกิดเหตุนั้น เขาอยู่ที่บ้านนะไปถึงกับนั่งกินข้าว
เอาเสียงมันเล่นคลองข้อแต่นี่มันจีเบสวันนี้มันจีปืนกับคลุบนี่

คนไม่ใจอย่างจะตีไร ถ้าใครเหลือกันนะ
เนี่ยค่ะคือล่าสุดเนี่ยนะคะนายแชมป์มีรายงานบอกว่า
นำลูกเลี้ยงที่ลักพาตัวไปเนี่ยนะคะ
ไปส่งไว้ที่บ้านญาติในพื้นที่ค่ะที่จังหวัดพัทธลุง
เด็กปลอดภัยดีไม่ได้ถูกทำร้ายนะคะ
พ่อเลี้ยงของนายแชมป์นะคะก็ไป มาด้วยนะคะ
แล้วก็รอส่งมอบเด็กให้กับตำรวจค่ะ
เด็กเนี่ยเล่าบอกว่าตกใจนะคะตอนที่พ่อพามา

พ่อไม่ได้ขู่หรือทำอะไรแล้วซื้อขนมให้กินด้วย

ขณะที่พ่อเลี้ยงของนายแชมป์คือนายเจริญเนี่ยนะคะ
รับบอกว่าลูกชายเสพยาหนัก
แล้วเคยเตือนแต่ก็ไม่ฟังที่ก่อเหตุในครั้งนี้
เพราะไม่พอใจที่ภรรยาหนีกลับไปอยู่บ้าน

ถ้าได้เห็นข่าวอยากจะให้มอบตัวนะคะ
เรื่องหนักเนี่ยจะได้กลายเป็นเบาค่ะ ครับ เขาติดยาแล้วเขา มันไม่ไม่ไม่ ครับที่ไปอาละวาดนี่คืออีไปเอาเมียลบนี้ ที่ไปอาละวาดที่นู้นต้องเรื่องเมียกันนี้ไปเดี๋ยวเมียเมียเพิ่งไปได้ประมาณต้อง ตักตามที่คืนนี้ที่ให้มันออกมาพบเจ้าหน้าที่แล้วจะจะ ไม่มี อ๋อค่ะ

ตอนนี้ก็ยังตามตัวกันอยู่เลยนะคะ
นายธรรมนูลหรือนายแชมป์นะคะยังคงหลบหนี
ตำรวจก็บอกว่าจะเร่งติดตามตัว